เรื่องที่สังคมกำลังอยากให้ตรวจสอบอยู่ก็คือเรื่องของราวกั้นที่สถานีรถไฟ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาเรื่องของงบประมาณที่ใช้
บอกว่างบประมาณที่ใช้มันสูงถึงสิบสามล้านบาท
แล้วถ้าเกิดว่าหารเฉลี่ยแต่ละสถานีเนี่ยตกสถานีละหนึ่งล้านหกแสนบาท
มันคุ้มค่ามันคุ้มกับงบประมาณไหม
เรื่องนี้คุณผู้ชมมีการโพสต์มีการแชร์กัน
ฉันเข้าไปอ่านดูเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าเมื่อวันพระรหัสบดีนะคะ
อัปเดตแผงราวสแตนเลสกันตกมาแล้วจ้า
หลายคนน่าจะสังเกตเห็นของจริงกันบ้างแล้วล่ะนะ
เริ่มติดที่สถานีพญาไทที่แรก
ทยอยติดไปเรื่อยจนครบทุกสถานีนะ
แต่ประมูลล่มไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นราวสแตนเลสแบบนี้แทน
อันนี้คือจากโพสต์นะคุณผู้ชม
ทีนี้ชาวโซเชียลเขาเห็นแบบนี้
ก็แสดงความคิดเห็นกันหลายแง่มุมแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดว่าเรื่องของงบ

ราวสแตนเลสแบบนี้กับงบ สิบสาม ล้านบาทเนี่ย

ถ้าเกิดหารเฉลี่ยแต่ละสถานีเนี่ย
ล้านหกแสนบาทมันแพงไปหรือเปล่า

แต่ทีนี้ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะ
บอกว่าจริงอันนี้ราวสแตนเลสเนี่ย
เหมือนกับสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นเลย
เอาไว้รองรับรถไฟความเร็วสูง
หรือว่าเป็นประตูกระจก
จะทนแรงลมจะทนแรงลมจากรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่วิ่งผ่านเนี่ย

แข็งแรงมากแล้วก็มีช่องระบายมีช่องระบายลมด้วย

จีนเอยญี่ปุ่นเอยเกาหลีเอยเขาก็ใช้กัน
บอกว่าสาเหตุที่ล้มเลิกแผงกั้นชาญชาลา

เพราะว่ามีเอกชนเข้ามาประมูลรายเดียว
รวมถึงจะต้องมีการปรับปรุงรูปแบบสถานี
เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง
เชื่อมสามสนามบินอีกครั้งหนึ่ง

เป็นช่วงที่จะต้องเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร

ราคามันถูกกว่าที่จะเป็นประตูกระจกอย่างที่บอก

ซึ่งก็มีความแข็งแรงทนทานปลอดภัย
ส่วนการติดประตูอัตโนมัติเนี่ยราคามันสูงถึง สองร้อย ล้านบาท

ที่ทางด้าน Airport Rail Link เนี่ยนะคะได้ไลฟ์เมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ได้ไอเดียมาจากต่างประเทศ
เพราะว่าเนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่ารถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ
เป็นรถที่มีความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เวลาวิ่งผ่านสถานีเนี่ย มีแรงปะทะสูงมาก

ล้ายๆกันสำหรับรถ commuter train ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ก็มี
แล้วก็ High Speed Train สองร้อยห้าสิบ ก็มี
ส่วนใหญ่ก็ใช้ราวกั้นสแตนเลสประมาณนี้นะครับ
นี่แหละค่ะผู้บริหารทางด้าน Airport Rail Link
ก็ย้ำนะคะว่าการประมูลติดตั้งราวกั้นสแตนเลส
มีการดำเนินการตามพรบจัดซื้อจัดจ้างอย่างเคร่งครัดเลย
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมประมูลสิบบริษัท
ในวงเงินคือ สิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
แล้วก็ใช้เวลาในการติดตั้งทั้งหมดก็คือ หก เดือนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คือเริ่มต้นที่สถานีพญาไทยก่อน
ถือว่าเป็นสถานีแรกที่เริ่มติดตั้ง

แต่ว่าฝั่งที่ติดตั้งเป็นฝั่งที่ปิดให้บริการกับประชาชน
ส่วนฝั่งที่ประชาชนใช้งานจริงตอนนี้ยังไม่มีการติดตั้งนะคะ